จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี

โอ้โหประสบการณ์มวยก็ไม่ห่างกันมาก
พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ครับ

บ้านเกิดอยู่ปากช่องนครราชศรีมานะครับ
ก่อนหน้านี้ก็อยู่กับพี่ก้าเมืองเพชรเกือบสิบปีแล้วนะครับ
แล้วก็ไฟล์นี้ย้ายมาซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยักษ์ของพี่ชายสุโขทัยครับ
อยู่แถวคลองแปดลำลูกกานะครับ
ก็ไฟล์นี้เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่ใหม่ด้วยนะครับ
ก็เปลี่ยนเป็นชื่ออินทราชัยชห้าพยักษ
เดี๋ยวดูครับว่าเปลี่ยนชื่อใหม่จะใช้ไลหรือเปล่านะครับ
ฟอร์มช่วงหลังก่อนหน้านี้นี่เคยมาช่วยไทยรัฐแล้วนะครับ
นัดเปิดสนามวันที่ห้ากันยาวันนั้นโชว์ฟอร์มไม่ดีครับ

หลังจากนั้นกลับมาก็ชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมครับมงคลกกรรมนาศ
รายนี้ก็ถือว่าเป็นไข่ในหินของพี่กัมปนาทชูสุวรรณ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกองกรรมนาศที่ฉะเชิงเซานะครับ
อายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับแต่ว่ารูปร่างดีเหลือเกินนะครับ
รายนี้เกิดที่ท่าตะเกียบฉะเชิงเซาครับ
ช่วงหลังก่อนหน้านี้ก็ชกกับนักมวยไทยนักมวยต่างชาตินะครับ

แต่ว่าไฟล์สุดท้ายแม่มาชกที่ไทยรัฐทีวีโชว์ฟอร์มไม่ดีครับ
วันนั้นแพ้นอกยกสามให้กับไข่หวานเล็กต่อหลัก
พี่กรรมนาศเองก็บอกนะครับวันนั้นที่แพ้นี่

ชก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นะครับแต่ว่าเที่ยวนี้ได้ชกในพิกัดถนัดต่อยกลางวัน หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์

วยคู่นี้เป็นมวยเข่าเหมือนกันนะครับ
คู่นี้สงครามเข่าเดือดแน่นอนอีกคนเป็นข่าวบูดูดัน
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นมวยเข่าฝีมือดี
พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบใครไปฟังครับ
เป็นมวยจังหวะเตะต่อยรุนแรงเลยครับ ดาวเด่นลูกเมืองเพชรเก่าครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็มงคลกกรรมนาศ
วันก่อนมาชกที่ไทยรัฐก็หงายท้องไปแล้วโดนน็อกไว้ครับ
ก็ดูไว้ดูว่ามวยดาวเด่นจะดีกว่าครับ
โอ้โหมวยคู่นี้ต้องบอกว่ารักพี่เสียดายน้องเลยนะครับ
เรื่องของประสบการณ์มวยรูปร่างนี่ไม่ห่างกันเลยครับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยนะครับ
มงคลเองเป็นมวยที่เดินเข้าหาครับ
ส่วนดาวเด่นมวยถอยสงครามเข่าเดือดแน่นอนนะครับ
คู่นี้แล้วก็หมัดกับศอกของเขา

สุดท้ายแล้วนี่จะมีนับมีน็อกให้เห็นหรือเปล่า
เสาร์นี้เก้ามกราคมศึกยอดมวยไทยรัฐ
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ